เพลง
สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน

แต่วันนี้ได้มีโอกาสได้มาสัมผัสชีวิตครอบครัวของน้องๆนะครับ
โหนี่ลูกๆมีผลงานเยอะแยะนะครับ
เหรียญเหลินมีแข่งกีฬาสีนู่นด้วย

ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะวาดรูปกันง่ายเลยวันนี้
ตั้งใจมากๆก็คืออยากจะเอางานศิลปะเนี่ย
มาช่วยน้องๆในการที่จะทำเสื้อยืด
เพื่อที่จะหารายได้นะครับเข้ามาให้กับมูลนิธิ
ที่ผ่านมาก็ทำมาหลาย ๆ งาน
อย่างเร็วนี้ที่ผมเอางานศิลปะของผม
เข้าไปช่วยก็คือเป็นโครงการที่

เป็นโครงการที่หารายได้ไปช่วย
เป็นสวัสดิการให้กับพวกผู้พิทักษ์ป่านะครับ

หน้าคนนี้กลมหน่อย

ก็อยากทำสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองถนัด
อยากจะให้เด็กๆเนี่ยมีความสุขกับงานศิลปะ
แต่ก็คิดว่าเด็กไม่ใช่ทุกคนหรอก
ที่รู้สึกว่าตัวเองวาดรูปได้

เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ที่ตั้งใจมาก็คือ

แล้วก็เอามาสกรีนลงบนเสื้อยืดก็ได้

ฝากตามใน ไอ จี ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ

ไปทำเสื้อยืดสี่รูปไปเรียงกัน

คือเห็นความอบอุ่นของครอบครัวของน้องๆนะครับ
รู้สึกว่าน้องๆก็มีความตั้งอกตั้งใจ

แต่สุดท้ายเนี่ยออกมาสีสันสวยงามทุกคนเลย

เพราะเราก็เป็นผู้ใหญ่ต่างวัยต่างรุ่นกันนะ
เกรงกันทั้งสองฝ่ายแหละนะฮะ

สบายใจจากนั้นรู้สึกสนิทกันทันทีเลย
ผมว่าการที่เราจะทำความดี
มันก็ทำได้เรื่องง่ายๆที่เราถนัดที่เรารัก

แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมว่าเรื่องของ